เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องมาอัปเดตกันหนัก
ต้องมาสอบถามต้องมาฟังคำแนะนำเลยจากครอบครัวบัวหลวงของเราว่า
แล้วแบบนี้เราควรจะทำอย่างไรเวลามีกระแสเทหุ้นแรงขนาดนี้
พูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
เมื่อวานนี้เองตลาดหุ้นไทยแน่นอนโอ้โหหลายคนถ้าติดตามดูก็คือ
มีการปรับฐานนะครับซึ่งปรับค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับระหว่างวันเนี่ย
ลงไปโลถึงลบสี่สิบสี่จุดนะครับแต่สิ้นวันก็เหลือลบยี่สิบแปดจุดนะครับ
แน่นอนเป็นเรื่องธรรมดาของการพักฐานในตลาดหุ้นไทยที่
ปีนี้ทั้งปีก็ขึ้นมาพอสมควรเลยทีเดียว
โดยจุดสูงสุดที่เราขึ้นไปบวกถึงยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
การพักฐานลักษณะนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติของตลาดหุ้นไทยไหมครับพี่นิดครับ
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่งั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าเวลาจะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ย
สินทรัพย์ต่างเนี่ยราคามันมีการแกว่งตัว อ่ามีความ
เขาเรียกแต่ละวันมีการขึ้นมีการลงอันนี้ที่เราเรียกว่าความเสี่ยงเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าถ้าดูในแง่ของภาวะการลงทุนในตลาดทุนเนี่ยถ้าเป็นการพักฐานธรรมดา
ไม่กี่สัปดาห์ บางทีไม่กี่ วัน นะครับแล้ว ก็
บางทีไม่กี่วันนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ ของการลงเนี่ยนะครับจะอยู่ในระดับประมาณ
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือพักฐานแบบปกติ แต่ว่าถ้าพักฐานแบบใหญ่ๆเลย
ถ้าเป็นลูกใหญ่ลูกใหญ่นะครับก็จะอยู่ในระดับประมาณสัก
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราดูเนี่ยดัชนีของเราเนี่ยขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดโดยประมาณ สักสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสักห้าสิบจุด ห้าสิบจุด
ก็ณตรงนี้ก็พอดีพอดีเลยประมาณใกล้เคียงนะครับ
วันเดียว แล้วก็จบเลยแล้วก็พุ่งมาถึงทุกวันนี้ ถูกต้อง
ในฐานะนักลงทุนนะครับโอ้โหหลายคนเนี่ยอยากจะเข้ามาตลาดหุ้นแล้วโอ้โหเจอเมื่อวานไป
ใจเสียใจไม่ค่อยดี ครับ ทำยังไงดีพี่นิด โอ้ทำยังไงดี
อย่างแรกเลย ซื้อพารากินก่อนเท้าเถีย นะครับ แก้ปวด
หัวนะครับ อันที่สองกัดฟันยาง กัดฟันยางหรือฟันแตก ไม่งั้นฟันแต
เราก็ล้อเล่นนะครับจริงแล้วเนี่ยการปรับตัวลงของราคาหุ้น
ถ้าภาวะของเศรษฐกิจยังปกติค่อยฟื้นตัว

ยังโอเคตัวเลขมองไปหกเดือนข้างหน้าค่อยฟื้นตัว
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองว่าการปรับตัวลงของราคาหุ้นตรงนี้เนี่ย
น่าจะชั่วคราว ชั่วคราว แล้วเป็นโอกาส

แน่นอนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทุนนะครับ
หรือลงนิดหน่อยอันนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ได้เก็บหุ้นอีกครั้งหนึ่ง
หรือแม้กระทั่งนักลงทุนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับที่มีภาระภาษีที่ต้องเสียเนี่ย

ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส
แล้วอย่างปีนี้รอบนี้เมื่อวานนี้เราก็ยังเห็นความชัดเจนของนักลงทุนต่างต่างชาตินะฮะ ใช่ใช่

ต้องบอกว่าที่ผ่านมาที่ลงเนี่ยกลายเป็นนักลงทุนสถาบันนะ
นะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ได้แล้ว ต้องขาย ไปก่อน ก็ต้องขาย อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาใช่ครับ
เพราะอย่างนักลงทุนสถาบันบางทีไม่ใช่ว่ากองทุนอย่างเดียว
อย่าไปโทษกัน อย่าไปโทษกันเป็นเรื่องปกติ
เรื่องอะไรบ้างครับพี่นิด เรื่องแรกก็คือตัวเลขส่งออกนำเข้าของจีน

อันนี้จะดูว่าเศรษฐกิจจีนที่ว่าดูซบเซาฟุบฟับมาอย่างนี้

ตัวเลขเนี่ยส่งออกของจีนเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยมันหดตัวก็จริง

น้อยลงน้อยลงเหมือนบ้านเราเลย
ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มเรียกว่าส่งตัวแล้ว

อันที่สองมีประชุมของธนาคารกลางยุโรป
ก็คงไม่มีอะไรหรอกสู้ตาย
สู้ตายอัดฉีดเหมือนเดิม
เพราะว่าเศรษฐกิจโดยรวมอาจจะยังไม่ค่อยดีนะ

ซึ่งอาจจะแตกต่างกับฝั่งอเมริกานะครับ
แต่อเมริกาเองก็คงจะต้องดู

ก่อนที่เขาจะก่อนที่เขาจะขึ้นดอกเบี้ย

เพราะงั้นเนี่ยนักลงทุนเองก็คอยติดตามข่าวสารพวกนี้
เอาบ้านเราตอนนี้เนี่ยพี่นิดบอกว่าเฮ้ย
อีกหกเดือนข้างหน้าการลงทุนภาครัฐ

นั่นถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยฝ่ายวิเคราะห์ของเรานะ
ถึงบอกว่า หก เดือนข้างหน้าเนี่ยการบริโภคกับการลงทุนเนี่ยของเราจะดีขึ้น
ฉะนั้นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้เช่น

ห้างต่างนี่น่าสนใจราคาปรับลงมานะ
ในส่วนของตัวภาคการลงทุน
เช่นบริษัทรับเหมาก่อสร้างบริษัทที่ทำเกี่ยวซีเมน

หัวใจหลักของเราการท่องเที่ยว
ลงมาเขาตกใจขายไม่เป็นไร

ถ้าสมมุติว่าเอ๊ะพี่นิดมองว่าการปรับฐานรอบนี้เนี่ยชั่วคราวหรือว่าอาจจะมีลึกกว่านี้ไหม

ว่าถ้าดูทิศทางของภาพตัวเลขเศรษฐกิจอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปจากที่เราคิด
แล้วตลาดในภูมิภาคยังค่อนข้างปรับตัวขึ้นนะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหกองทุนต่างประเทศหลายแห่งเลยบอกว่าการลงทุนช่วงนี้ต้องดูอาเซียน
ดูอาเซียน ดูไทยแลนด์ ดูอินโด ดูฟิลิปปินส์ ดูบริเวณนี้
แสดงว่าเราเนี่ยยังเป็นพระเอกอยู่นะครับ
เพราะว่าภูมิภาคอื่นบนโลกนี้อาจจะยังไม่ค่อยเฟื่องฟูเหมือนแถวบ้านเรา นะครับโอเคนะครับก็ตลาดลงรอบนี้ก็ถ้านัก ถูกต้อง นะครับ
ทุนที่หาจังหวะนะครับในการสะ
สมในการลงทุนเพื่อจะได้ เก็บออมแล้วก็ลงทุนในระยะยาวนะครับก็มองให้เป็นโอกาสนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับไปที่ห้องส่ง

ขอบคุณคุณชัยพรกับคุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ
ก็ถือว่าน่าสนใจแหละเพราะว่าทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอถ้าเราหาช่องเจอนะคะ